ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นแบบนี้หมดเนาะต่อไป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

มนูญม่วงในงามตำแหน่งสารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรสัพยาทำหน้าที่ หัวหน้าด่านนะครับที่จุดตั้งอยู่นะครับ จากนั้นคุณเกรียงไกรนะครับก็ ผมก็ได้พาคุณเกรียงไกรนะครับมาในจุดที่ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับแล้วก็ อธิบายนะครับว่าถึงเหตุผล
ถึงความจำเป็นในการที่ผมมาตั้งด่านนะครับ
เพื่อ ลดอุบัติเหตุนะครับ เพราะวันนี้ขออนุญาตนำเรียนท่านสื่อมวลชนนะครับ
และพี่น้องที่รับชมนะครับว่าณวันนี้ประเทศเรานะครับ
เป็นประเทศที่มีอุบัติเหตุทางรถยนต์ค่อนข้างสูงนะครับ
อันดับต้นๆของโลกนะครับ นะครับนำมาซึ่งการสูญเสียของชีวิตร่างกายนะครับ
ทางโรงพักสัพยานะครับ ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
จึง มี นโยบายในการที่จะตั้งด่านนะครับ
เพราะสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ความเร็วนะครับ
เป็นความเร็วเมานะครับเป็นสาเหตุอันดับต้นๆแห่งการเกิดอุบัติเหตุนะครับ
เราตั้งด่านนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุลดอุบัติเหตุนะครับ
อยากให้พี่น้องนะครับที่รับชมนะครับ
ทางสื่อนี้นะครับได้เดินทางถึงที่หมายปลอดภัยนะครับ
ใบอนุญาตหรือไม่อย่างไรนะครับกับผมก็ได้ แสดงเอกสารนะครับ
ซึ่ง ทางสถานีตำรวจภูธรสัพยานะครับ
มาแสดงให้คุณเกรียงไกรได้ดูนะครับ แล้วก็
คำสั่งอื่นๆประกอบนะครับพร้อมทั้งผมได้เตรียมกฎหมายนะ
เพื่อให้ประชาชนหรือผู้ที่จะใช้รถถนนหรือผู้ที่จะถูกจับ
สามารถที่จะมาดูกฎหมายแล้วสามารถที่จะ คุยกันเข้าใจกัน
ว่ากฎหมายมันบัญญัติอย่างนี้นะ
ที่เราทำไปนะครับมีเหตุมีผลนะครับ ที่เราตั้งด่านเนี่ย
เรามีทุกอย่างครบตามคุณเกรียงไกรก็ขอดูเราก็มีครบครับ ครับครับ
ครับผมนะครับ แล้วแล้วในเรื่องของเนี่ย
ตอนนี้มีคนเขาชื่นชม ว่าบางคนเนี่ยเอ้ยอยากจะ

เขาชื่นชมตำรวจว่าชื่นชมสกมนูญเนี่ย
นะครับที่ชื่นชมนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับผมก็ก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจนะครับ ที่ประชาชนประชาชนนะครับ ชื่นชมนะครับ ก็ ก็ รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ
มีอะไรอยากฝากไหมครับ ฝากถึงประชาชน ครับสำหรับผมนะครับก็ ก็รู้สึกยินดีนะครับ ก็อยากให้ประชาชนนะครับ ใช้รถใช้ถนนนะครับ บนพื้นที่สายเอเชีย
อยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัยนะครับ หากมาพื้นที่ผมนะครับ โดน จับนะครับ ก็ก็สามารถที่จะมาคุยกันนะครับ เรารับฟังทุกเหตุผลทุกปัญหานะครับ เพื่อหาทางออกนะครับ
เพราะเรามีเป้าหมายนะครับ อยากให้พี่น้อง เดินทางที่บ้านถึงปลอดภัยนะครับ เราอยากให้ประชาชนนะครับ มีความสุขในการเดินทางนะครับ ขออนุญาตนำเรียนพี่น้องประชาชนด้วยความเคารพครับ